ทิศเป้มาอีกครั้งแล้วในสีสันข่าวเช้านะครับ

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
คุณผู้ชมครับพฤติกรรมสัตว์โลกนะครับ

ผมอยากให้ไปดูว่าพฤติกรรมของไก่นวงไก่งวงนะฮะ

เราไปติดตามชมได้เลยครับกับคลิปนี้ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิงเวียนตาลายคล้ายจะ

จะวนอะไรกันนักหนาสนุก
หรือไงหรือกำลังทำอะไรกันแน่
เห็นเพลินและดูมีความสุขกัน
จังเลย แม่ไม่ว่างพ่อไม่อยู่คุณ
ปู่และคุณย่าไม่รู้ไปไหน เห็นกระเทียมกองไว้ที่พื้น
แบบนี้เด็กดีอย่างเราต้องช่วยเหลือครอบครัว

เราเป็นคนขยันช่วยครอบครัว
กินหน้าตาเฉยไม่บอกไปกล่าวใครเลย
กินหน้าตาเฉยไม่บอกไม่กล่าวใครเลย

อ่า
นายครับสักวันหนึ่งเราจะโต

จ้าโต
หิ้วของพลุงพลังแหมเปิดฝากระโปรงหลังก็เปิด

มือก็ไม่ว่างก็ใช้เท้าหาที่เปิดแทน
ปุ่มอยู่ไหนสงสัยต้องมุดงานนี้
กว่าจะเปิดได้

เปิดได้แล้วโอ๊ยทำไมมันยุ่งจังยุ่งขนาดนี้
แหมทิศเป้ว่าลำบากขนาดนี้

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
บ